ตำรวจเปิดยุทธการพิทักษ์น่านน้ำไทย
เพื่อหวังที่จะแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
โดยสุ่มตรวจเรือประมงอย่างเข้มงวด
เพียง สี่ วันจับผู้ต้องหาได้กว่า ยี่สิบห้า คน

ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตือนว่า
เจ้าหน้าที่ห้ามเรียกรับผลประโยชน์
หรือว่ามีส่วนร่วมกระทำผิด
ติดตามจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ยุทธการพิทักษ์หน้าน้ำไทยในจังหวัดประจวบคิริขันธ์
เป็นหนึ่งในแผนการปฏิบัติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มุ่งกวาดล้างอาชญากรรมทางน้ำในทุกรูปแบบ
หวังแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
ขาดการรายงานผลและไร้การควบคุม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสุ่มตรวจเรือที่ออกทำประมงกลางทะเล
รวมถึงการแจ้งเข้าและออกของเรือทุกชนิด
เพราะสิ่งหนึ่งที่สำคัญของการทำงานครั้งนี้
คือการสกัดกั้นปัญหาการค้ามนุษย์
แฝงมาในคราบของแรงงานต่างด้าว
ซึ่งไทยกำลังถูกต่างชาติจับตามอง
ทุกหน่วยงานร่วมกันแก้ไขปัญหาการทำประมงอย่างเข้มงวดนะครับ
โดยมีการตรวจตาเรือเข้าออกเป็นประจำทุกลำ
เพื่อให้การแก้ไขปัญหาการทำโปรโมผิดกฎหมายนั้น

ตำรวจร่วมกับศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ตรวจเรือประมงไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบหก ลำ
เน้นไปที่เอกสารประจำเรือ
ใบอาชญาบัตรและใบอนุญาตทำงานบนเรือ

สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้กว่า ยี่สิบห้า คน
และยึดเรือเป็นของกลางจำนวน ยี่สิบสอง ลำ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเน้นย้ำ
ให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดโดยไม่ละเว้น

ยุทธการพิทักษ์หน้าน้ำไทยไม่เพียงกวาดล้างในช่วงนี้เท่านั้น
แต่ในรอบสามเดือนที่ผ่านมา
ภาครัฐยังสามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดในพื้นที่ประจวบคิริขันธ์
ทั้งพรบเดินเรือในหน้าน้ำไทย

และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำประมงได้ผู้ต้องหากว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน โดยเฉพาะอย่าง
ยิ่งแรงงานต่างด้าวที่ตำรวจยังกังวลว่าอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้
ปัญหาอาชญากรรมได้ ก็เรื่องบัตรชมพูฮะ ครับ เพราะว่าเท่าที่เคยตรวจพบเนี่ย
บุคคลที่มีแบ็คลิสต์ก็ออกบัตรชมพูได้

นอกเหนือจากการกวาดล้างผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการทำประมงแล้ว

เน้นยำผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคน
ห้ามเรียกรับผลประโยชน์หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิด
เพราะปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย
เป็นเรื่องระดับชาติที่ทุกคนต้องช่วยกันปลดล็อก
หากเจ้าหน้าที่คนใดเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน